อีกหนึ่งเรื่องราวบนโลกโซเชียลที่ก็เป็นไวรัลอยู่ขณะนี้เหมือนกันนะคะ
หนึ่งวันคนดู ห้า ล้านครั้งแล้ว
หนุ่มคนนึงเขาอัดคลิปค่ะ บอกว่าไปช่วยเหลือเด็กที่นอนหนาวสั่นอยู่
โดยการถอดถอดให้ทุกอย่างเลย

ถอดเสื้อแล้วก็ สวม ให้น้ องที่ดูหนาวสั่นนะ Ừ, sao anh? สวมด้วย Mẹ ơi.
หน้าร้านสะดวกซื้

นี่แหละค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์สังเกตดีๆคุณผู้ชม

ถอดกางเกงด้วยเหลือกางเกงในตัวเดียวนะคะ

เป็นชายหนุ่มกำลังเข้าไปช่วยเหลือเด็กชาย

ถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วก็ควักเงินให้กับเด็กชาย

ข้อความบอกว่าช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ
น้องเขาน่าสงสารมากครับผมขับรถผ่าน
เห็นน้องเขานอนหนาวอยู่คนเดียวหน้าเซเว่น
ผมช่วยได้เท่าที่พอจะช่วยครับ
ล่าสุดหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเพียงหนึ่งวันนะคะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาชมกว่า ห้า ล้านครั้งเลยทีเดียว
หลายคนชื่นชมในความดีที่ชายคนนี้เข้าช่วยเหลือเด็ก
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าคลิปนี้อาจจะเป็นการจัดฉากถ่ายทำคลิปขึ้นมานะคะ

โดยเขามีเจตนาที่จะสร้างคลิปวิดีโอฮา
แล้วก็สร้างจิตสำนึกให้ทุกคนทำความดี
เพราะว่าสังเกตจากแคปชั่นเขาบอกว่าผมช่วยเท่าที่พอจะช่วยครับ
ก็ดูเป็นเชิงแบบประชดแหละว่า

ฟิลลิ่งขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดกัน
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทักมาจะช่วยเหลือน้องนะครับ
ใจบุญจริงนะคะ

ชื่อว่านายตรีดันัยแซ่ตัน
เปิดเผยว่าคลิปนี้เป็นเพียงการแสดง
เพื่อต้องการให้สังคมไทยมีจิตสำนึก

โดยคลิปนี้ก็ถ่ายทำที่อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปก็คือน้องสาวของตัวเอง
ส่วนเด็กชายที่อยู่ในคลิปก็เป็นน้องชายข้างบ้าน
ทั้งนี้ปกติเนี่ยตัวเองจะชอบทำคลิปล้อเลียนขำขัน
โพสต์ในโซเชียลเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ

แต่ไม่คิดว่ามันจะโด่งดังเร็วขนาดนี้ นะคะ ค่ะ